บุรีรำคือลูกสาวเนี่ยมาร้องเรียนบอกว่า

มันเหมือนเดจาวูที่สำนักแห่งหนึ่งที่ศรีสะเกดก่อนนะ

คือไปทำบุญที่สำนักปฏิบัติธรรมของหลวงปู่พุทธเทพ
สุริยะจักรวาลหรือองค์ปู่เทพนะฮะ

คือเมื่อวานนี้หมอปลาไปแล้วเดี๋ยวนี้ต้องไปคู่กับพระมหาภัยวัน
ท่านไปที่สำนักเนี่ยพาลูกสาวเนี่ยนะ

แต่ไปแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
มันเกิดเรื่องครับไปดูเรื่องนี้ฮะ
นี่แค่เรื่องแรกนะคุณผู้ชมนะฮะ
เป็นภาพที่นางสาวสิริวิภาหรือว่าคุณแนนลูกสาวของครูต้อยนะฮะ

ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงบ้านเขาย้อยพัฒนา
ตะบนโคกมะม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำครับ

แต่ว่ามีลูกศิษย์นะลูกศิษย์ที่สำนักน่ะ
พาครูต้อยแม่ของเธอนั่งรถกระบะออกมาจากสำนักแบบนี้

คุณแนนก็เลยจอดรถแล้วเดินตรงปรีเข้าไป

คือไม่ยอมให้ครูต้อยหรือว่าแม่ของเธอลงจากรถ
บอกว่าจะพาไปสพประคำโน่น
ไปตามคุยกับแม่คุณที่โรงพักนู่น

ที่องค์ปู่เทพอวดอ้างว่ามีอิทธิฤทธิเหาะเหินได้เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าโน้นลูกศิษย์มันมโนไปเองส่วนเรื่องการรักษาโรคโควิด๑๙กับโรคมะเร็งก็ไม่ได้พูดพร้อมกันนี้ยังต่อว่าหมอปลากับพระมหาภัยวันด้วยบอกว่าทำแบบนี้มันจะเกิดปัญหานะนี่มาเพื่อผลประโยชน
ไหม ส่วนเรื่องครูต้อยเนี่ยนะฮะหรือว่าแม่ของคุณแนนเนี่ยเป็นเรื่องระ
หว่างแม่กับลูกยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงเถียง
กันอยู่พักใหญ่จนสุดท้าย ท่านลุกหนีไปดื้อครับ
ไม่มีไม่มี ไม่มีได้ยังไงอะ ต้องเข้าใจว่าเนี่ยถึงอ้างว่าไม่ใช่พระก็ตามแต่ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันทำในนามของพุทธศาสนาไหมหรือไม่ยอมรับก่อนหรือไม่ คืออย่างนี้กรณีนั้นทั้ง

เพราะในทางของท่าน มันมันมัน
เพราะท่านไม่ได้เป็นพระท่านเอาในทางของท่าน
ท่านมีกรรมสิทธิ์ได้ ท่านคือคุณ ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่แหละท่านอ้างอิงของท่าน พี่ ธรรมะที่สอนของของท่านเองเหรอของโยมเอง
หรือเปล่าไม่ใช่ธรรมะที่สอนก็ของพระพุทธเจ้าใช่ไหมเนี่ยรูปปั้นอะไรต่าง

เพราะว่ามันก็สร้างปัญหา พิเศษเราต้องเข้าใจเป็นคนธรรมดานะคะ แล้วทำไมเพจในปู่เทพโลกอุดรถึงเอาพี่เขาไปอ้างอิงล่ะคะคุณลุงมามาบอกกับหนูนะหนูอยากรู้อีหลี ล้างมือคือน้ำก็อยากบอกด้วยเหตุและผลนะลุงเนาะเบิ้งเบิ้งขัดเราคนไป แอบอ้าง ล้างมือกันแล้ว คือ เขาไม่ยอมรับว่าตัวเขาคือต้นเหตุให้ครอบครัวที่แตกแยกอะ โทษนะคะคุณหมอคะโทษได้ไหม
คุณผู้ชมครับ หมอปลาเนี่ยฝ่ายบู๊ใช่ไหม

พระมหาภัยวันเนี่ยฝ่ายบุญ
ก็เลยบอกว่าจากการพูดคุยรู้สึกเป็นห่วงผู้ที่ศรัทธา
เพราะนายพุทธะเนี่ยให้คำตอบไม่ชัดเจน
เรื่องการแสดงอิทธิฤทธิ์แล้วก็รักษาโรคมะเร็งกับโควิดสิบเก้า
แต่อ้างตลอดว่าลูกศิษย์เอาไปพูดเอง
ซึ่งนายพุทธะไม่ยอมว่ากล่าวตักเตือน
และมีท่าทีคล้ายจะเห็นดีด้วย

ทำให้ผู้ที่ศรัทธาหลงเชื่อและงมงาย

แม้แต่ที่บอกว่าตัวเองไม่ใช่พระ
แต่แต่งกายมีรูปปั้นของตัวเองในสถานที่เนี่ยแบบนี้เนี่ย
มันเป็นการสื่อถึงพระพุทธศาสนา
และพยายามจะทำตัวเป็นนักบวช
แล้วก็ตั้งตัวเองเป็นศาสดาเป็นเจ้ารัฐธิ

ส่วนนางสาวแนนผู้ร้องเรียนเปิดเผยบอกว่า
นายพุทธะเนี่ยยังอ้างด้วยว่าไม่เคยรับเงิน

ทุกเรื่องเนี่ยบอกลูกศิษย์มโนหมด

แล้วนี่คุณแนนบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยลูกศิษย์เป็นคนรับ
ก็ฝากถึงหน่วยงานคุณแอนฝากเลยหน่วยงาน

เพราะว่าเธอบอกว่าเธอมีหลักฐานทุกอย่างชัดเจนฮะ
ลูกศิษย์ก็ดูพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะคะ

ลูกศิษย์ลูกหามโนเองนะรักษาโรคต่างได้